ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ด้านหลังของพุทธมณฑลอีสานในตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พื้นที่
จุดนี้ถือว่าเป็นสาขาที่สองของวัดหนองแวงพระอารามหลวงซึ่งจะใช้
เป็นสถานที่จัดงานพระชธานเพลิงพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อ
คุณปริสุทธโธอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทศจังหวัด
นครราชศรีมาตามพินัยกรรมที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้
นะครับคุณผู้ชมครับตามขนบธรรมเนียมประเพณีของกลุ่มชาติภัณฑ
ไทยเมื่อมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมรณภาพ ก็มักจะมีการ
ชาปนกิจด้วยการจัดสร้างนกหัสดีลิงเทินบุษบก จึง
เป็นที่มาของการจัดสร้างเมนลอยชั่วคราวเป็นนกหัสดีลิง
เทินบุษบกครับ แต่เมนลอยชั่วคราวในงานนี้จะแตกต่าง
จากงานทั่วไปนะครับเพราะตัวนกทำด้วยโครงไม้ หุ้มด้วยไม้
ไผ่สาร และแปะด้วยกระดาษ ด้านบนเป็นบุษบก ทั้งหมดจะตก
แต่งเป็นโทนสีขาวสื่อถึงความเรียบง่ายสมเกียรติและยัง
สื่อถึงความบริสุทธิ์ เสมือนเป็นการส่งดวงวิญญาณสู่สวง
สวรรค์ ยกเว้นส่วนบนยอดฉัตรนกหัสดีลิงที่จะเป็นสีทอง พร้อม
สร้างกลไกให้นกสามารถเคลื่อนไหวได้ ส่วนฐานจะสร้างเป็นรูป
แปดเหลี่ยมกว้างสิบหกเมตรมีสองชั้น เมื่อรวมความสูงจากฐานถึง
ยอดจะสูง ยี่สิบ เมตร เก้าสิบ เซนติเมตร หรือเทียบเท่าตึกสูง ห้า ชั้น
ธรรมาสบุษบกหรือที่สำหรับพระภิกษุนั่งแสดงธรรม จะถูกจัด
วางบริเวณฐานชั้นที่สองทั้งสี่ทิศ บริเวณราวบันไดสี่ด้านใน
แต่ละชั้น จะประดับตกแต่งด้วยงานปั้นพญานาค พร้อมประดับตก
แต่งด้วยสัตว์หิมพานต์สีขาวทั้งสี่ทิศ เพื่อให้บรรยากาศเหมือน
อยู่บนเขาพระสุเมน พื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่สิบห้าไร่บริเวณ
โดยรอบฐานเมนลอย จะถูกเป็นพลับพลาที่ประทับ และศาลาสำหรับ
ผู้เข้าร่วมงานรวมถึงให้พระภิกษุสงฆ์ประกอบพิธี โดยสามารถ
รองรับผู้ร่วมงานได้ประมาณ หนึ่งพัน คน ขณะที่ประชาชนทั่วไปสามารถ
ร่วมงานได้บริเวณพุทธมณฑลอีสาน โดยจะมีการเชื่อมต่อสัญญาณ
ถ่ายทอดสดภายในงานให้ประชาชนได้รับชมเป็นจุดจุด งานพระชธาน
เพลิงอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
โดยก่อนพิธีพระชธานเพลิงจะมีขบวนแห่โบราณ นำโดยนาง
ศรีดาแต่งชุดนักรบโบราณและถือธนูอาวุธคู่กายที่ใช้ปราบนก
หัสดีลิงพร้อมบริวารและขบวนเครื่องดนตรีท้องถิ่นภาคอีสาน
เสลี่ยงแห่เครื่องคายรวม ห้าสิบถึงหกสิบ คน ทำพิธีเดินเวียนรอบเมน
รอบ ก่อนนางศรีดาจะฆ่านกหัสดีลิง นอกจากนี้ยังมีขบวนร่าย
รำเพื่อรำลึกถึงหลวงพ่อคูณ การเผานกหัสดีลิงต้องใช้
เทคนิคพิเศษนะครับเนื่องจากมีความสูงถึงยี่สิบเมตรต้องเผาจาก
ด้านบนลงมาด้านล่างนะครับและต้องมีการควบคุมไฟ โดยได้
ประสานรถดับเพลิงเตรียมพร้อมเอาไว้เพื่อความปลอดภัยหลังจาก
พิธีพระราชทานเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีพิธีเผาจริงใน
เวลาประมาณยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ด้วยเตาเผาที่อยู่ส่วนด้านล่างของ
นกหัสดีลิง เตาเผานี้ทำมาจากอิฐทนไฟครับ หากวัดจากภาย
นอกมีความกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบสองเซนติเมตรยาวสองเมตรเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร สูงหนึ่งเมตรหก
เซนติเมตรไม่รวมฐานเหล็ก และใช้อิฐประสานแปดร้อยหกสิบก้อน ภายใน
จะบรรจุหีบศพที่ทำจากไม้หอมมีความกว้างเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรยาว
เซนติเมตรสูงรวมฝาหกสิบห้าเซนติเมตรไม่รวมฝาสี่สิบหกเซนติเมตร
โดยรอบของหีบจะลงรักปิดทอง ใต้หีบศพจะถูกรองด้วย
ไม้รองฟืนและไม้จิกรวมสิบชั้น ชั้นแรกเป็นไม้รองฟืนชั้นที่สองถึงแปดเป็นชั้นฟืนไม้จิก
ชั้นเก้าเป็นไม้รองโลงสองท่อนและชั้นที่สิบเป็นไม้ล็อกหัวโลง
ซึ่งไม้ที่วางแต่ละชั้นจะมีขนาดแตกต่างกันออกไป รวมทุกชั้นใช้ไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ท่อน
ด้านล่างจะทำเป็นหีบสแตนเลสมีตะแกรงด้านบน
ฝาหีบสลักลวดลายช้างสามเสียน สื่อว่าดวงวิญญาณได้กลับสู่สวงสวรรค์
เมื่อเผาเสร็จอัฐิและเท่าจะตกลงในกล่องทันที
เมื่อเสร็จสิ้นการชะพนักกิจในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อย
คณะแพทยศาสตร์และศิษยานุสิษย์ จะนำอัฐิไปลอยอังคารลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคาย
ตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
ส่วนสถานที่จัดสร้างเมลอยชั่วคราวตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
จะกลายเป็นอนุสรสถานจะมีการสร้างสถูปเจดีมาครอบพื้นที่เมนเอาไว้นะครับ
หลังจากนั้นจะนำโลงแก้วอ่างดองเตียงครูใหญ่อุปกรณ์ผ่าตัดครูใหญ่
รวมทั้งรูปปั้นของหลวงพ่อคูณจากวัดบ้านไร่มาไว้ที่อนุสรสถานแห่งนี้
เพื่อเป็นสถานที่ที่พวกเราจะรำลึกถึงหลวงพระคูณตลอดไป